ส่วนความคืบหน้าคดีของภูมิในการโรงเรียนที่อำเภอบัวใหญ่นครราชศรีมา
ที่ไปมีความสัมพันธ์เชิงชู้สาวกับเด็กนักเรียนหญิงชั้นม๒ในโรงเรียน
ล่าสุดนะครับแม่ของผู้มนวยการโรงเรียนคนนี้ก็ปฏิเสธที่จะพูดถึงเรื่องของข่าวที่เกิดขึ้นของลูกชาย
แต่ยืนยันว่าลูกชายนั้นเป็นคนดีเป็นคนกระตันอยู่ เลี้ยงดูครอบครัวไม่เคยขาดนะครับ
ขณะที่ตำรวจสพบัวใหญ่บอกว่าวันพรุ่งนี้หากผู้มนวยการโรงเรียนคนนี้มามอบตัวตามหมายเรียก
ซึ่งเป็นวันสุดท้ายตามกำหนดก็จะถูกแจ้งข้อหาตามที่มีผู้ที่มาแจ้งความไว้ทันที
ความคลางแคลงใจของสังคมต่อกรณีข่าวเช้าสะเทือนวงการครู
หลังมีการเผยแพร่บทสนทนาทางไลน์ที่อ้างว่าเป็นการสนทนาระหว่างนายณัฐาภพบุญทองโท
ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านป่าตองท่าเนินสามัคคีกับลูกศิษย์สาวชั้นมัธยมศึกษาปีที่สอง
กำลังจะมีคำตอบให้สังคมหากวันพรุ่งนี้สามสิบเอ็ดมกราคม
ผู้อำนวยการที่ถูกกล่าวหาจะเข้าพบพนักงานสอบสวนภูธรบัวใหญ่จังหวัดนครราชสีมาตามหมายเรียก
พันธุ์ตำรวจเอกคารมบุญสดผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรบัวใหญ่เปิดเผยว่า
ในวันนี้ได้เรียกครูในโรงเรียนที่เกิดเหตุมาสอบปากคำแล้วสองปาก
ในประเด็นการควบคุมเด็กและประเด็นที่เด็กมาเล่าให้ฟัง
ซึ่งหากวันพรุ่งนี้ผอมาเข้าพบพนักงานสอบสวน
ก็พร้อมจะแจ้งข้อหาพรากผู้เยาว์อนาจารเด็กหญิงอายุไม่เกิน สิบห้า ปี
และหมินประมาทกับผอ.โรงเรียนรายนี้ทันที
พฤติกรรมเช้าของผอ.ณัฐาภพไม่ได้เป็นที่รับรู้ของชาวบ้านเป็นครั้งแรก
ก่อนหน้านี้ชาวบ้านหนองสะเดาอำเภอแก้งสนามนางจังหวัดนครราชสีมา
เคยรวมตัวกันขับไล่ผอออกจากพื้นที่
หลังเข้าไปกระทำไม่เหมาะสมกับลูกหลานบ้านหนองสะดาวมาแล้ว
ทีมข่าวไทยรัฐทีวีลงพื้นที่ตรวจสอบข้อมูลนี้
กับนายบุญธรรมพานเพ็งอดีตผู้ใหญ่บ้าน
และคณะกรรมการสถานศึกษา
พวกเขาเปิดเผยว่าเดิมพอมีชื่อว่าสมหมาย
เป็นที่รู้จักกันดีในหมู่ชาวบ้าน
เนื่องจากตอนที่ย้ายมาแรกก็เคยช่วยเหลือพัฒนา
รักไข้กันดีแต่ช่วงหลังเริ่มมีพฤติกรรมเปลี่ยนไป
ทั้งการใช้อำนาจบาดใหญ่ในฐานะผู้อำนวยการโรงเรียน
กพร่องต่อการทำหน้าที่ลงโทษเด็กอย่างรุนแรง
กระทั่งมีเรื่องชู้สาวกับเด็กนักเรียนหญิง

แกแกก็ทำไป

แล้วมีพฤติกรรมอย่างอื่นไหมคะ?
ช่นทางชู้สาวหรืออะไรอย่างนี้ที่เหมือนทางที่เป็นข่าวมา ก็ พฤติกรรมชู้สาวนี่ก็มีค่ะ ก็จะมีส่วนครับมีส่วน
ไม่กวนแต่เด็กแต่เด็กไม่เล่นด้วย เรียกเข้า
ห้อง เรียกเข้าห้อง เรียกเข้าห้องไปคุยกัน หลายครั้งหลายหนไหมคะที่ชาวบ้านเราเห็นนะคะ ก็บ่อยค่ะก็บ่อย จนเด็กมัน เรียน พฤติกรรมมันหลาย

ชาวบ้านเนี่ย เดินเข้าไปเขตบัวใหญ่เลยครับ

แต่แม่ของพอเป็นเพียงบุคคลเดียว

ลูกชายไม่เคยมีพฤติกรรมเสื่อมเสียเรื่องผู้หญิง
ตรงกันข้ามเป็นลูกที่กระตันยู

ส่งเสียพี่น้องให้ได้เล่าเรียนหนังสือทุกคน
แต่สุดท้ายผลการสอบสวนจากเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้อง
จะทำให้แม่ของเขาผิดหวังหรือไม่
คำตอบอยู่ที่ผลการกระทำของ
ผอ.ณัฐฐาภพนั่นเอง